ทุกผู้ชมครับดูเรื่องนี้กันหน่อยนะ
เคยเห็นใครที่ทำแบบทำตัวลักษณะแบบแกล้งจนไหม

คือถ้าแกล้งจนก็เขาก็ทำให้ดูเหมือนกับว่าเขาไม่มีสตางค์เยอะ
ค่ะก็น่ารักดีนะคะถ้าแบบไม่ต้องอวดร่ำอวดรวยอะไรอย่างนี้เนาะ
อันนั้นก็เป็นมุมหนึ่ง แต่ว่าคุณยายแกล้งจนที่นครปฐมเนี่ยแกถึงขั้นเดินไปขอเงินชาวบ้านเขานะสิ ค่ะ

นี่ฮะแล้วชาวบ้านบอกว่าเอ้าสืบไปสืบมายายเขาอยู่บ้านหลังนึงราคาทั้งสองสามล้าน
เหรอคะแล้วไปเดินขอเงินคนอื่นเขา ใช่มีเงินฝากในบัญชีเนี่ยห้าล้านได้
อันนี้เขาว่ากันมาปากต่อปากนะครับทุกผู้ชมครับแล้วเราก็เห็นเขาแชร์กันในโลกออนไลน์ด้วย
บอกคุณยายคนนี้เนี่ยนะคุณยายแกแกล้งจน ทำนองว่ายายเนี่ยมีเงินฝากเยอะ
แต่ยังไปเดินขอเงินเขาอยู่ อยู่ริมถนนแถวนครปฐมนะครับ
เจ้าของเรื่องที่ส่งเรื่องมาที่เพจบอกว่า ยายเนี่ยจะมายืนที่ป้ายรถเมย์
แล้วบอกว่าโอ้หนูเอ้ยจะไปจ่ายค่าไฟไม่มีตังค์ช่วยยายหน่อยได้ไหม

เจ้าของเรื่องคนนี้ก็เลยบอกว่าโอ้ไม่มีขยาย
เพราะยายคงลืมไปว่าครั้งก่อนเนี่ยหนูเคยช่วยยายไปแล้ว

แต่หนูเขาบอกเขาบอกแค่ว่าไม่มีขยายนะที่เหลือเขาคิดในใจต่อ
จากนั้นเนี่ยเจ้าของเรื่องบอกว่ามารู้ตอนหลังว่าคุณยายเนี่ย
อยู่บ้านที่เป็นหมู่บ้านเป็นทาวน์เฮาส์สองชั้นหลังนึงเนี่ย
ราคาประมาณสามสี่ล้าน
แล้วบางคนก็เจอคุณยายคนนี้คุณยายคนเดิมนี่แหละ
เคยไปขอรับเงินเยียวยาที่ธนาคาร
แต่ปรากฏว่าพอเขาตรวจสอบประวงประวัติบัญชีการเงินต่างเนี่ย
มันไม่ผ่านคุณสมบัติไม่ผ่าน
เพราะยายมีเงินฝากในบัญชีห้าล้านบาท
คือเงินเยียวยาเขาต้องมีเงินฝากไม่เกินเท่าไหร่เท่าไหร่ใช่ไหม
นี่ยายมีห้าล้านบาทอันนี้ตามข้อมูลที่เขาบอกมานะฮะ ค่ะ
คุณยายท่านนี้นะครับเราก็แบบแม่ เอาแกล้งจนก็ได้นะ
มันก็ไม่ให้ใครรู้ว่าเรามีสตางค์เยอะ
แต่ถ้าจะไปขอเงินคนอื่นเรื่อยแบบนี้มันก็ใช่ที่เหรอคะ
มันเพราะอะไรใช่ไหมแกลูกหลานแกอยู่ไหนหรือว่าแกทำไปเพราะอะไรยังไง
หรือว่ามันอาจจะไม่จริงแกอาจจะไม่มีจริงก็ได้
ค่ะหรือว่าเออมันไม่ใช่เรื่องจริงเนอะ
คุณยายอยากจะชี้แจงหรือว่าญาติพี่น้องของคุณยายเห็นข่าวนี้บอกไม่จริง

เผื่อดูข่าวอยู่เอ้านี่
ญาติผู้ใหญ่ของเราก็บอกมาได้นะครับ
คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ก็ลงพื้นที่ไปนะ
เราก็อยากจะตรวจสอบเรื่องนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ไปตรงจุดที่เจอภาพเมื่อกี้ก่อนเลยนะที่มีคนโพสต์เอาไว้นะครับ
ป้ายรถเมริมถนนสายศาลายานครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
อยู่ช่วงมหาวิทยาลัยมหิดลศาลยาครับ
อันนี้ฮะเผื่อท่านที่อยู่แถวนั้นแล้วก็เคยเจอคุณยายท่านนี้

ที่ไลน์ที่หน้าจอหรือว่าที่เพจเฟซบุ๊คที่เราไลฟ์อยู่ก็ได้นะครับ
ใครเคยเจอคุณยายท่านนี้บ้างคุณจิรายุทธ์ของเราผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปเนี่ย
ได้เจอคนในพื้นที่นะฮะเขาบอกว่าที่ผ่านมาเขาเจอคุณยายนะ
คุณยายเนี่ยจะใส่เสื้อลายดอกสีม่วงกระโปรงยาวประมาณหัวเข่า
ก็จะใส่ประมาณอย่างนี้แหละเสื้อผ้าที่ใส่เนี่ยจะมาประมาณอย่างนี้
เหมือนกับรูปที่เขาโพสต์กันในสังคมออนไลน์
คือถ้าใครเห็นเนี่ยยอมรับว่าต้องเกิดความสงสาร
เพราะยายอายุเยอะแล้วดูแล้วอายุเยอะแล้ว
แล้วเดินแบบหลังคล่อมด้วยเสื้อผ้าก็ดูเก่า
แต่ทีนี้พี่เขาบอกว่าเขาได้ฟังมาปากต่อปากเนี่ย

แรกก็มีคนให้บ้าง
แต่หลังคนแถวนี้ที่เขาเจอบ่อยเขาก็เริ่มรู้แล้ว

แต่บางคนเนี่ยพอไม่ให้

อันนี้ที่เขาว่ากันมานะที่พี่คนนี้บอกกับเรานะครับ
ส่วนตัวของคนที่ให้ข้อมูลกับเราบอกว่าเขาเคยเมื่อก่อนหน้านี้นะ
เขาเคยขี่วินจักรยานยนต์รับจ้าง ยายก็เคยใช้บริการ
แต่พอไปถึงที่ยายก็ไม่จ่ายเงิน
จนวินหรือแม้แต่แท็กซี่หรือรถเมย์หรือว่ารถสาธารณะแถวนี้เนี่ย
เดี๋ยวนี้ไม่จอดรับแกแล้วแม้แต่คันเดียว
เพราะรู้ว่าถ้าไปส่งแกแกก็ไม่จ่ายเงิน
แล้วบางครั้งเนี่ยหากเวลาไม่มีงงไม่มีเงินไม่ได้เงินจากใคร
ยายก็จะมีลักษณะแบบธรรมเนียนไปซื้อของในร้านสะดวกซื้อหรือว่าร้านค้าด้วยนะ
พอหยิบของเสร็จแกจะเดินลัดคิว
สมมุติว่าคุณเขมสอนกำลังจะจ่ายอยู่ก็จะเดินไป
ดักข้างหน้าคุณเขียนมาสอนแล้วเอาของของแกเนี่ย
วางใส่ข้างหน้าคุณเขมสอนด้วยเพื่อให้คนที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยจ่ายเงินให้
อืมเผื่อคนจะสงสาร อะไรประมาณอย่าง

ช่วงหลังคนในพื้นที่เริ่มรู้แล้วก็ไม่เอาแล้วไม่ให้แล้วประมาณอย่างนี้นะฮะ
ส่วนคุณยายส่วนมากก็จะเนี่ยฮะนักศึกษาหรือว่าคนต่างถิ่นที่ไม่ทราบ
บางทีมาเจอแกก็ให้เขาก็ให้นั่นแหละ
คือคนที่ให้ข้อมูลกับเราบอกว่ายอมรับว่า
ได้ยินข่าวมาว่ายายอยู่บ้านหลังใหญ่มีเงินเก็บหลายล้าน
แต่เขาก็ไม่รู้ว่ามันจริงหรือไม่จริงยังไง

เพราะว่าคนตรงนี้คือเขาไม่อ่าขณะนี้คน
แถวนี้เขาน่าจะรู้กันหมดแล้วแล้วว่าแกเนี่ยชอบขอตังค์แล้วก็
มีบ้านหลังใหญ่อยู่ในบ้านตรงนี้หมู่บ้านตรงนี้อะไรอย่างนี้
แกก็เลยแบบเข้าไปกินหากินข้างในไปขอคนข้างในลึกอะไรข้างใน
ที่ไม่รู้อะไรอย่างเงี้แต่อย่างเราอะแรกผมก็สงสารนะ
ถามว่าเราใจร้ายไหมเราก็ไม่ได้ใจร้ายนะโดนบ่อยเข้าบ่อย
ใช่ครับก็ไม่ได้จนจริง
แล้วก็แกจะใส่เสื้ออยู่ชุดเดียว
เป็นเสื้อสีม่วงแล้วก็เป็นแบบกระโปรงสั้นอะไรอย่างนี้

คนเห็นนี่จะเห็นได้แต่ไกลเลย
คุณจิรายุทธ์ผู้สื่อข่าวของเราก็ถามชาวบ้านแถวนั้น

แกจะมีหรือแกจะมีอาการทางจิตอะไรยังไงหรือเปล่า

ว่าคุณยายอยู่กับใคร

หรือว่าพออายุเยอะแล้วมีอาการหลงลืม
เป็นได้นะ อัลไซเมอร์ลืมอย่างนี้ค่ะ
ว่าต้องจ่ายเงินหรือไม่ต้องจ่ายหรือบางทีลืมไง
หรือเดินออกไปทุกวันอย่างนั้นหรือลืมไปว่าตัวเองเออเราก็มีเงิน

นะราคาสองสามล้านนะครับ

ชาวบ้านบอกว่าแกก็อาศัยอยู่อยู่จริงนะ

เราก็พยายามที่จะถามหาคุณยายเผื่อจะเออช่วยเหลือดูแลคุณยายได้
ว่าคุณยายเอิดเป็นยังไงทุกข์ร้อนอะไรยังไง
หรือว่าอยู่คนเดียวมีใครดูแลหรือเปล่าเนี่ย
แต่คุณยายไม่ได้ออกมาคุณยายไม่ได้ออกมาจากบ้าน
เพื่อนบ้านบอกว่าคุณยายเนี่ยมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่ปีห้าสามแล้วนะ สองห้าห้าสามแล้วนี่ก็สิบปีละสิบเอ็ดปีแล้วนี่ปีหกสี่แล้วอยู่คนเดียวนะแล้วยายก็จะออกจากบ้านไปตลอดนี่แหละแต่ไม่ ค่ะ
เคยมีพฤติกรรมแบบนี้กับคนในหมู่บ้านนะ
ก็จะมีคนอื่นที่เขาไปเจอตามถนนหนทาง ตามแถวแถวหน้ามหาวิทยาลัยมหิดลศาลายา

ไม่เคยมีปัญหาอะไรลักษณะแบบนี้กับคนในหมู่บ้าน

เผื่อคนญาติพี่น้อง

แกอยู่คนเดียวแล้วแกตอนนี้อายุต้องเยอะแล้วล่ะ
ต้องมีคนดูแลกันแล้วล่ะ นะครับ ใช่